น้ำป่าจากอุทยานแห่งชาติคลองลานนะฮะ

ในตะบนนาบ่อคำนะครับ

โอ้โห มิดหัวเนี่ย

ครับเจ้าหน้าที่นะครับต้องรีบช่วยเหลือ
พยพประชาชนกลางดึกกันเลย
โอ้โหดูน้ำสิครับคุณผู้ชมฮะ

คอยตรวจสอบระดับน้ำที่ไหลมาจากเทือกเขา

พื้นที่อำเภอปางศิลาทอง
แล้วก็อำเภอขอไปฮักคลองลาน
อย่างกระทันหันเลยลงมาเร็วเลย

ขณะที่กู้ภัยกู้ชีพในจังหวัด

เด็กผู้ป่วยคนชะลา
ผู้ใหญ่อะไรสัตว์เลี้ยงก็ต้องออกมาก่อน
หรือเอาไปขึ้นที่สูงไว้ก่อนนะครับ

น้ำมันไหลลงมานะฮะเมื่อช่วงค่ำที่ผ่านมามาตามคลองสวนหมากแล้วก็คลองแม่นารี
ไหลเข้าท่วมห้าหมู่บ้านของตำบลนาบ่อคำครับหมู่สามหมู่ห้าหมู่สิบห้าหมู่สิบเจ็ดและก็หมู่ยี่สิบ
รวดเร็วรุนแรง ประชาชนตั้งตัวไม่ทันครับบ้านเรือในกว่าสามร้อยหลังคานะครับ
ถูกน้ำท่วมสูงกว่าสองเมตรนายฤทธิรงเปรมศรีนายกองค์การบริหารส่วนตะบลนาบ่อคำนะครับ
เล่าบอกว่าก่อนหน้านี้ประกาศแจ้งเตือนชาวบ้านแล้วนะครับให้เตรียมพร้อมรับสถานการณ์น้ำป่าไหลหลาก
แล้วให้เก็บของขึ้นที่สูงซึ่งพบว่าบ้านเรือนส่วนใหญ่นะครับเป็นบ้านชั้นเดียว
เมื่อน้ำหลากมาเนี่ยได้รับความเสียหายหมดสิครับบ้านชั้นเดียวไม่รู้จะอยู่ตรงไหนนี่ฮะ
โอ้โหต้องยกกันคนชะลาออกมาแบบนี้ฮะ คือเบื้องต้นเนี่ยก็ประสานกู้ภัยนะครับ
นำรถตักล้อยางแล้วก็รถบรรทุกขนาดใหญ่เข้าไปในพื้นที่นี่แหละฮะขนย้ายเข้าของกัน
แล้วก็อบพยพประชาชนกันก่อนออกมาจากบ้านโดยเฉพาะผู้สูงอายุเด็ก
ผมย้ำเตือนตรงนี้ก่อนนะครับคุณผู้ชมครับปัจจุบันถ้ามีคำเตือนเกี่ยวกับการให้ขนของขึ้นที่สูง
ให้อพยพด้วยความเคารพครับด้วยความรักฮะเชื่อเขาเถอะครับเชื่อเขาก่อน
เพราะว่าถ้าน้ำมาแล้วมันลำบากจริงจริงอันตรายกันจริงจริงประชาชนที่อบพยพออกมาได้นะครับ
ตอนนี้ไปพักอาศัยอยู่ที่หอประชุมองค์การบริหารส่วนตำบลเป็นการชั่วคราวก่อน
นายประสิทธิ์อินทโชธท่านเป็นนายอำเภอเมืองกำแพงเพชรครับบอกว่า
ท่านติดตามสถานการณ์น้ำเนี่ยอย่างต่อเนื่องนะ
แล้วส่งเจ้าหน้าที่ลงไปช่วยเหลือประชาชนอย่างเต็มกำลังความสามารถ
เบื้องต้นนะครับรีบอพยพประชาชนออกจากพื้นที่ปลอดภัยก่อน

ถ้ามันเกิดขึ้นเวลากลางวันถ่ายรูปไว้นะครับ
ถ่ายรูปเอามือถือถ้าพอมีแบตถ่ายรูปไว้นะ
บัตรประชาชนสมุดบัญชีธนาคารโฉนดบ้าน
ติดตัวไว้ใส่กระเป๋าใส่หลังเอาไว้เลย
เดี๋ยวเวลาเขาจะขอใช้ขอตรวจสอบงบประมาณมาช่วยเหลือ